นครพนมพาไปดูบรรยากาศการบวงสวงองค์พญาศรีสัตนคราชที่นครพนมหน่อย
เขาบอกงานนี้เจ้าแม่หน้าขี้มาเด้อ
เดี๋ยวดูกัน เจ้าแม่ นาคีมาจาก ไหน พระ หลักเมืองพระ มิ่งเมือง
พามาที่นี่เลยแลนด์มาร์คของนครพนม
บริเวณองค์พญาศรีสัตนคราชแลนด์มาร์คพญานาคศักดิ์สิทธิ์
ริมฝั่งโขงนะคะ เทศบาลเมืองนครพนม โอ้ใช่เลย
กิจสายมูบริษัทค้าข้าวรายใหญ่คุณวันชัยจันพรร่วมกับคุณธนกรจันบุรีวงศ์
เห็นหรือยังว่าเจ้าแม่นะ เจ้าแม่มา

มีพระประกอบพิธีด้วย

เมื่อสามปีที่ผ่านมาเนี่ยทั้งคู่เนี่ยเคย
ขอพรเรื่องของการทำธุรกิจค้าขาย
และประสบความสำเร็จดั่งใจหมาย
ก็เลยมาถวายเครื่องสักการะเหมือนเป็นการแก้บนนะคะ
และนี่ไงดาราดังเจ้าของฉายาแม่นาคี
คุณแต้วนัทพรเตมีรักมาร่วมรำถวายบูชา
ต่อองค์พญาศรีสัตนคราช
ว่าจะส่งผลให้เกิดบารมีโชคลาภมากขึ้น
น้องใบตองดูสิ เออสวยเนาะ

เมื่อไหร่จะจ้างดิฉันมั่งไม่รู้นะ
ขึ้นเบอร์โทรศัพท์กับเลขบัญชีมาสี่ปี
อ่านข่าวคุณแต้วลำ
แล้วคุณก็ถามว่าเมื่อไหร่จะมาจ้างคุณบ้าง ก็
อยากมีงานจ้างแบบเขาบ้าง

คุณไม่ร้อนเหรอ

หลังจากที่ทำพิธีรำบวงสวงถวายของกันไปเรียบร้อยแล้วนะ
แน่นอนว่าจะต้องไม่พลาด
ไปทำการจุดทูบเสี่ยงทาย

เขาบอกว่าทูปเสียงทายนี่เจ้าแม่นาคีจุดไว้นะ

แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีทูบเสี่ยงทายอีก

ที่ผู้ประกอบการที่เขามาแก้บนเนี่ย

เป็นทางเลือกแล้วกัน

อย่างที่หวังอะไรก็ว่ากันไปนะคะ
ใครมีโอกาสมาเที่ยวนครพนม
ดิฉันว่าไม่มีใครพลาดที่จะต้องแวะมาจุดนี้แลนด์มาร์คของน
ครพนมลานพญาศรีสัตนคราช นะเดี๋ยวเราขึ้นลำแก้บน ยิ่งใหญ่

โฆษณางานตัวเองตลอดเลยช่วงนี้